เขาแต่งงานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
และตอนนี้เนี่ยกำลังเดินหน้าปั๊มทายาทอย่างเต็มที่
แต่ติดอยู่ที่ฝ่ายหญิงเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะ
ตอนนี้เนี่ยก็เลยเตรียมที่จะฝากไข่เร็วนี้
ส่วนสาเหตุที่ต้องใช้วิธีนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่า
ปัญหาเรื่องสุขภาพของสาวเจี๊ยบที่เป็นช็อกโกแลตซิต
ซึ่งทั้งคู่หวังว่าคงจะมีทายาทตามที่ตั้งใจเอาไว้ค่ะ
กำลังนัดคุณหมอคุยอยู่ว่าจริงมันควรจะยังไงบ้าง
เราก็ หรือว่าร่างกายเราโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะฝากใคร
อาทิตย์หน้าค่ะจริงคุณหมอบอกอยู่แล้วว่า
มีบุตรยากนิดนึงเพราะว่าเราเป็นช็อกโกแลตซีส อะไรประมาณนี้
แล้วด้วยอายุจะยังไงควรไม่เกินเท่าไหร่

ใช่ คิดว่าควรจะต้องฝากไว้ก่อนแหละครับเพราะว่าถ้าเกิด
ช้าไปกว่านี้เดี๋ยวก็จะยิ่งมียากขึ้นเรื่อย

พอเวลาผ่านไปเราคิดอยากจะมี
มันก็จะยังเท่ากับเรามีตอนอายุเท่าวันที่เราฝากไว้
คือธรรมชาติน่าจะยากอะค่ะ
หมายถึงว่าด้วยด้วยใช่ค่ะ ด้วยโรคประจำตัวด้วย
จะเป็นทางออกที่น่าจะดีที่สุดนะตอนนี้
ไม่เป็นไรไว้ใจคุณหมอเถอะค่ะ